โอ้โห ไอ้ที่คุณพูดว่าโทงไปเทงมาคือสิ่งนั้นเหรอคะ ก็สภาพร่างกายที่เขาเดินเป๋ไปเป๋มานะครับ
แล้วก็ไปถีบมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านล้มอยู่ข้างถนนแบบนี้ฮะเปลือยกายเย้ยฟ้าท้าดินเลยครับ
เลยต้องมีสัญลักษณ์เซ็นเซอร์เอาไว้นะครับ คุณตรีเทพอายุ สามสิบหก ปี
เป็นคนบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นกำลังขับรถชมวิวอยู่เลยอะ
แล้วดูสิครับสองข้างทางก็จะ มีทุ่งนา ได้วิวเลยค่ะ ค่ะ
แต่วิวที่ไม่อยากเห็นคือวิวตรงนี้ฮะ
วิวตั้งใจจะมาดูคือเออดูวิวทิวทัศน์ เขียวขจี ดูธรรมชาติ
ถูกต้องแต่บังเอิญสายตาเหลือบมาเห็นผู้ชายคนนี้ครับ
โอ้โหแล้วเดินข้ามถนนอาดๆด้วยนะ เสื้อผ้าไม่ใส่ครับล่อนจ้อนฮะ อื้อฮือ
นี่คือถนนสายบ้านไผ่หนองสองห้องในพื้นที่บ้านลาน
ตำบลบ้านลานนะครับเจอชีเปลือยแหมหลุดมาจากวรรณคดีหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใส่เสื้อผ้าสักชิ้นแล้วอารวาสอยู่กลางถนนครับ
เดี๋ยวถมน้ำลายปลาขยะลงพื้นถีบมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้าน
ก็เลยต้องมีการบีบแตรพอบีบแตรเนี่ย
เพื่อต้องการที่จะเตือนเขาว่าเฮ้ยอย่าทำระวังรถชนด้วยตอนคุณข้ามถนน
เห็นไหมเตะเตะของนี่ ในขณะเดียวกันก็เป็นการบีบแตร
ส่งสัญญาณบอกคนแถวนั้นว่าเฮ้ยให้ระวังหน่อยนะ
ค่ะ มีคนที่เขาเดินแก้ผ้าอยู่กลางถนนเนี่ย
และหลังจากนั้นกด หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับโทรหาตำรวจโรงพักบ้านไผ่
ให้มาดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกลัวจะเกิดอันตรายมากกว่านี้
ตำรวจมาถึงครับคุณตำรวจมาพร้อมกับโล่แล้วก็ไม้งาม
อุปกรณ์สยบคนคลั่งนู่นรถตำรวจเปิดไฟ
วิบวิบวิบวิบวิบต้องเว้นระยะห่างพอสมควรนะครับ
คือขอตั้งหลักก่อนหลังจากนั้นคุณตำรวจเนี่ยก็เข้าไปพูดคุยกับผู้ชายคนนั้น
เขาจะยอมคุยด้วยไหมเนี่ย ลองดูเหตุการณ์ครับ
โอ้โห ว่านอนสอนง่ายเหมือนแบบว่ามีมนต์สะกดเลยอะ
เมื่อกี้คือยังเดินเตะมอเตอร์ไซค์เตะผ้า
ทิ้งขยะนี่คือนอนนิ่งอยู่บนพื้น
แล้วไม่ร้อนไม่หนาวบ้างหรือไงคะอย่างนั้นน่ะ
โห จุดที่แนบสนิทไปกับพื้นถนนนะแล้วคอนกรีตด้วยนะครับ
แดดกลางวันต้องบอกนะอากาศหน้าหนาวนี่กลางวันนี่แดดแรงนะ
แล้วพี่นอนคว่ำหน้าโอ้โหกล่องดวงใจของคุณพี่
ค่ะ คุณก็เป็น ห่วงเขาเนาะ อ้าว ตำรวจก็เอาไม้งามมาฮะ
จับเขาได้เรียบร้อยคือเขายอมให้จับแต่โดยดี
ค่ะ พอจับตัวได้แล้วเอาเอาผ้ามาคลุมหน่อย
เพื่อป้องกันไม่ให้อุจจาตานะแล้วก็พาไปโรงพัก
เท่าที่คุยเบื้องต้นเหมือนเขาจะมีอาการทางจิตหรือเปล่า
บอกแค่ว่ามาจากขอนแก่นอ้าวเดี๋ยวก่อนนะพี่
คือพี่อยู่ในขอนแก่น พี่บอกว่าพี่มาจากขอนแก่น ค่ะ
อาจจะมาจากอำเภอไหนสักอำเภอหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบ
แล้วก็ประสานตามตัวญาติมารับตัวไปดูแลต่อนะฮะ

ต้องพาไปบำบัดรักษาแหละเพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่ามาก่อเหตุแบบนี้อีก
เดี๋ยวจะเกิดอันตรายในครั้งต่อไปนะครับ